พูดก็พูดนะไม่น่าเชื่อว่าคนโสดคนสวยเนี่ยจะอาพับเรื่องของคนความรัก

ไหมสวยขนาดนี้สวยเบอร์นี้
แซ่บด้วย แต่ว่ายังโสดแล้วก็ผิดหวังเรื่องของ ดูดูดู
ดูหุ่นขนาดนี้เนี่ยโสดผิดหวังจริงเหรอ
อย่างเราก็คงไม่เหลืออะไรไม่เป็นไรนะ
โสดสวยสตรองชั่วโมงนี้ไม่มีใครเกิน
ยิปซีคิรติที่ไหนก็โพสต์เกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็เสื้อผ้าบ่อย
ถอยธุรกิจใหม่ขายเสื้อผ้าในสไตล์ตัวเองไปซะเลย

รายได้ดีกว่าอาชีพนักแสดงเอง
ส่วนที่หลายคนทักว่าไฝที่มุมปากขวาบนทำให้เธออาพับรัก

เจ้าตัวเนี่ยจะไปเอาออกหรือเปล่าเรามาฟังกันค่ะ
ก็จริงยิบขายเสื้อผ้ามาสักพักแล้วค่ะ
แต่ว่าล่าสุดก็เพิ่งเหมือนมีขายเป็นแบบลายใหม่เป็นชุดว่ายน้ำค่ะ

ขายดีมากขอบคุณมากนะคะ
บางทีขายดีกว่านักแสดงไหม เออเนอะตายแล้ว

ไม่ค่ะเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะยิบว่ามันเป็นตัวยิบมากไปแล้ว
ถ้าเอาออกอาจจะรู้สึกแปลกกับหน้าตัวเอง

ไม่ได้คิดเลยค่ะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องดวงไหมค่ะ
แต่ก็แค่แบบไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเอาออกค่ะ
แล้วก็เหมือนคนก็จำเราได้ด้วยตรงนี้ไปแล้วด้วยเหมือนกันส่วนหนึ่ง
ก็เลยคิดว่าแบบก็ไม่เอาออกดีกว่า
แต่เอาจริงนะไฝตรงนี้คือเอกลักษณ์ของยิปซีเลย

แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าเป็นไฝเสริมเสน่ห
เป็นฝ่ายเสน่ห์เป็นฝ่ายพูดเก่งอะไรประมาณอย่างนี้มากกว่า

โสดสวยโสดสบายให้ผู้ชายเสียดายเล่นกันไปนะจ๊ะ